อ่างทองเนี่ยคุณผู้ชมก็หนีน้ำกันวุ่นเหมือนกันดูสิชาวบ้านขนเครื่องซักผ้าออกมา
เพราะว่าอะไรน้ำมันท่วมในพื้นที่ตู้ยงตู้เย็นต้องเอาออกมาหมดนะคะ
นี่พาไปดูที่ตำบลององครักษ์ที่ตำบลบางฉาบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ผลกระทบแหละน้ำในแม่น้ำน้อยน้ำในคลองชลประทานเนี่ยมันเอ่อล้นดูถนนสิ
น้ำท่วมแบบนี้ถนนทางหลวงชนบทพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางรกรรมค่ะ
รวมถึงบ้านของชาวบ้าน ผู้นำชุมชนเองชาวบ้านเองก็ต้องร่วมมาวางแนวดินกั้นน้ำ ครับ
ไม่ให้มันเอ่อล้นขยายวงกว้างเร่งขนเข้าของขึ้นที่สูง
บางรายนะบอกว่าโอ๊ยต้องเอาพวกของสำคัญต่างๆไปไว้ริม ถนนน้ำก็ยังไหลเพิ่มต่อเนื่องค่ะอืม
สำหรับน้ำที่เอ่อล้นแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยมาจากน้ำเจ้าพญาที่ไหลผ่าน
ข้ามถนนมาจากทางตำบลพระงามที่สิงห์บุรีน้ำก็ไหลข้ามถนนไปลงทุ่ง
ไหลไปประตูน้ำลำชวดที่ตำบลพระงามก็ไปชนกับแม่น้ำน้อยไหลเข้าอำเภอโพทอง
ในหลายตำบลเลยนะคะรวมทั้งหลายตำบลของอำเภอเมืองอ่างทองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ดูสิน้ำเต็มวัดไปหมดเลยค่ะ ท่วมเป็นเมตรนะนี่คือ โอ้
เป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วอะค่ะ ทั้งพระทั้งเณรใช้ชีวิตลำบากมาก ครับ
ข้าวของในสาราโอ้ยดูสิลอยน้ำเสียหายแบบนี้ค่ะ โอ้
โรงเย็นอะไรพวกนี้พระเก็บเข้าของไม่ทันหรอกค่ะคุณผู้ชม
ศาสนสถานสิ่งก่อสร้างในวัดนี่โดนน้ำท่วมหมดเลยนะ ต้องไปจำวัดในนั่งร้านเหรอ?
คือจากกุฏิอยู่ไม่ได้แล้วไงต้องมาแบบอยู่ตรงนั่งร้านอะ
แล้วก็เอาเนี่ยเอาสบงเอาจีวอนกั้นกันไว้แบบนี้นะคะ
ไปคุยกับพระหลวงตาจรูนค่ะ พระท่านก็ให้ลูกหลานช่วยกันทำนั่งร้านตรงหน้าโบสถ์นี่แหละ
จะไว้จำวัดนอนเพราะน้ำมันท่วมมิดหลังคาแล้วอยู่ไม่ได้
ท่านอายุเยอะแล้วด้วยนะครับ ใช่ค่ะแปดสิบหกแล้วอะ
สถานการณ์น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านอ่างทองเนี่ยปริมาณก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบกัน ห้า อำเภอ สามสิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่บ้านค่ะ